คุณผู้ชมคะที่อำเภอสตึกนะคะจังหวัดบุรีรำ
มีบ้านหลังนึงโอ้โหถูกเผาไฟไหม้วอดทั้งหลังเลยนะคะ
ดูสิคะสภาพบ้านผู้ก่อเหตุเมาค่ะ
สุดท้ายเนี่ยบอกว่าระแวงภรรยาปันใจให้ชายอื่น
เพราะขอร่วมหลับนอนด้วยภรรยาปฏิเสธ

เผาบ้านเลยเหรอ ใช่โมโหภรรยาเผาบ้านเฉยเลย
แล้วดูสภาพบ้านสิคะเหลือแค่นี้
บ้านของนางสาวรัชนีกรอายุสามสิบค่ะ
อยู่ที่บ้านดอนแก้วตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกนะคะ
ที่จังหวัดบุรีรำค่ะสามีเนี่ยแหละค่ะจุดไฟเผานะคะ
สามีชื่อว่านายนรงชาญ คนเสื้อสีเขียวคนนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงห้าทุ่มที่ผ่านมาคืนที่ผ่านมานะคะ
หลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้
แต่ลักษณะคือเมาค่ะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ตำรวจพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วก็สอบสวนต่อเช้าวันนี้ค่ะ
นายนรงชาญผู้ต้องหายอมรับว่าจุดไฟเผาบ้านภรรยาจริง
ซึ่งก็อาศัยอยู่กับลูกและแม่ยายนะคะอ้างว่าโมโหภรรยา
ภรรยาไม่ยอมร่วมหลับนอนด้วยก็เลยระแวงว่าภรรยาปันใจให้ชายอื่น
ก็เลยเผาบ้านค่ะครับนี่คือเหตุผลของเขาค่ะ
แล้วก็อ้างว่าที่ผ่านมาอยู่กินกันมาสิบปี
ไม่เคยที่จะ ร่วมหลับนอนแบบเปิดไฟค่ะ
ไม่เคยเห็นเรือนร่างของภรรยาค่ะปิดไฟตลอด
พอขอแบบขอเห็นเรือนร่างภรรยาหน่อยภรรยาปฏิเสธวิ่งหนี
ก็เลยโมโหเขาอ้างแบบนี้นะคะ

คุยกันมาคุยกัน
ครับเอาเมียผมนี่ผมบอกเลยเอาเมียผมมาคุยนั่งคุยออกข่าวไปเลย
เอาเลย
เอาขาไปเลยเอาเลยเอาขาไปเลย

สิบปีไม่เคยเห็นนี่ผมบอกเลย ได้ แล้วแล้วแล้วเราเผายังไง ให้ดูเราก็เลยเผาบ้าน เมียไม่ดู เผาเลยอะ

เออ ครับ ดูสิ แล้วท้าให้ออกข่าวเลยออกข่าวเลย นี่นะ แม่
ภรรยาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ บอกว่าเธอเนี่ยนะแต่งงานอยู่กินกับนายณรงค์ชาญมาสิบปี ยังไงฮะ
มีลูกด้วยกันสองคนที่ผ่านมาสามีเป็นคนดีนะ
แต่ปัญหาคือเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาสามีติดยาเสพติดอย่างหนักค่ะ ครับ

เคยจุดไฟเผาบ้านพ่อแม่ของตัวเอง
ไฟไหม้ทั้งหลังเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ

ก่อนหน้านี้เคยขู่จะเผาบ้านตั้งหลายรอบ

หาว่าเธอจะเป็นชู้กับชายอื่นบ้างอะไรบ้าง

แต่แบบไม่คิดว่าสามีจะทำจริงนะคะ

ตอนเกิดเหตุคือเธอกับลูกอีกสองคนอยู่ในบ้านนะคะ

เธอก็ต้องวิ่งหนีอุ้มลูกหนีไปบ้านญาติ

ใครเข้าไปช่วยไปขนของออกจากบ้านเนี่ย

ว่าใครเข้าไปจะฆ่าให้ตายลักษณะแบบนี้
โอ้โห เขาเข้ามาเขาก็
พูดอะไรก็พูดพูดพูดพูดคนเดียว

ไม่รู้ ก็เลยดูแล้วสถานการณ์ไม่ค่อยดีก็เลย เอาลูกออกมาก่อนปลุกลูกอุ้มลูกออกมาก่อนเขาก็อาบน้ำ

มีกั๊กมีชู้เป็นชู้อะไรอะค่ะ คิดไปเอง
ภรรยาเลยบอกไม่เอาแล้วสามีคนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ

น่ากังวลก็คือว่าเนี่ยไล่เผาบ้านไปไปทั่วอย่างเงี้ยใช่ไหมคนอื่นเขาก็โอ้โหอย่างนี้ก็กังวลกันหมดนะครับ
แล้วตามกฎหมายเนี่ยต่อให้เป็นภรรยาคุณก็ไปบังคับเขาไม่ได้
ถูกต้องค่ะแต่ไม่รู้ว่าข้ออ้างนี่คือเพราะเมาเพราะหลอนหรือเพราะอะไรไง